นี่เดือนเมษายนเดือนหน้าพฤษภาคมแล้ว
เกือบหนึ่งปีแล้วนะคะสำหรับคดีของน้องชมพู่
ยังคงใช้คำว่าเสียชีวิตปริศนาได้นะคะ

น้องเสียชีวิตจากอะไรหรือว่าถูกทำให้เสียชีวิตหรืออย่างไร
วันนี้หมอปลามีการวีดีโอคอลคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่เพื่อให้กำลังใจด้วย
เพราะว่าผ่านไปเกือบหนึ่งปียังไม่รู้เลยว่าลูกเสียชีวิตเพราะอะไร
และใครเป็นคนร้ายหรือไม่มีหรือยังไงนะคะ
หมอปลาก็เปิดใจกับคุณแม่นะคะว่าก็เสียใจนะที่ผ่านมาเลือกข้างผิดไป
สนับสนุนบางคนเพราะว่ามีข้อมูลไม่มากพอ
และการออกตัวของหมอปลาก็ทำให้บางคนบางกลุ่มลืมตัวเหิมเกลิม
กล้าถึงขั้นไปร้องเรียนว่าถูกสื่อคุกคามนำเสนอข่าวบิดเบือน
เพราะว่าสื่อไม่ยอมนำเสนอเฉพาะด้านดีของคนคนนั้น
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะหมอปลาเป็นคนพูดนะคะ
หมอปลายังบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยังเรียกร้องขอให้สื่ออยู่ในพื้นที่
เพราะกลัวจะถูกตำรวจจับอยู่เลยตอนนี้ก็มาร้องเรียนสื่อซะแล้ว
ถ้ารู้ว่าอนาคตจะเป็นแบบนี้ ย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะไม่ออกหน้าแทนใคร
แล้วหมอปลาเองก็รู้สึกเป็นกังวลว่าคดีน้องชมพู่อาจจะถูกพัก
คนที่ทำร้ายหรือมีส่วนรู้เห็นจะลอยนวลเลยอยากให้แม่เนี่ยติดต่อกับหมอปลาไว้ตลอดเวลาได้เลย
ถ้าต้องการความช่วยเหลือซึ่งแม่น้องชมพู่ก็บอกหมอปลาว่า
แม่ยังคงมั่นใจแล้วก็มีความหวังในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ความรู้สึกผมว่าท่านถ้าหากว่าโดนแฝงให้น้องตายฟรีแล้วก็ทำให้คนที่เอาน้องขึ้นไปบนเขา
หัวเราะ หัวเราะแบบจะต้อง
ปากอะอยากตบปากอะง่ายๆอยากตบปากอะ
คือที่แม่รู้มาคือถ้าครบหนึ่งปีคดีก็ไม่เคย
นะ ถ้ามีเบาะแสมาเมื่อไหร่ก็ทำได้
เหมือนเดิม แม่มีอะไรก็บอกตำรวจให้หมด
หมกเม็ดอย่าเป็น ห่วงว่าไอ้คนทำมันอาจจะไม่มีกั๊ก
เป็นญาติเราจะเป็นอะไรกับเรา
ไม่ต้องไปสงสารมันแล้วแม่ แม่ไม่เคยกักอะไรเลย
ถ้าไม่งั้นแม่คงยิ้มไม่ออก จะเกิดอะไรขึ้นก็
ช่างนะหมอปลาแม่จะอยู่ตรงนี้แหละ
เนี่ย ผมหวังว่าตำ
วจคงจับได้ไวๆเนี่ยแม่เป็นกำลังใจให้ตลอดเลยนะ
แม่ตอนเนี้ยที่ผมเป็นห่วงแม่น้องอะแม่แม่ผม
ตรงๆนะ ถ้าผมรู้ว่าวันเนี้ย สิ่งที่ผม
ย ไปปกป้องใครบางคนนะแม่
แล้วมันจะเกิดไอ้พวกหิวแสง ไอ้พวก
ได้ผลประโยชน์ เยอะขนาด
ผมไม่น่าทำวันที่เราไป

ยชื่อใครนะ มันจะมีพวก
หิวแสงไอ้พวก
ก็คล้ายๆสไตล์อันธพาลเยอะขนาด
เนี้ย ผมไม่ทำเด็ดขาดว่าแม่
คือเสียใจแม่เสียใจที่ทำ
ที่ทำให้คนหลายคนน่ะ
แม่ยังคงมั่นใจและก็มีความหวังในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
บางคนตอนเนี้ยไม่ได้อยู่ตอน
แรกนะแม่จริงไหม ไม่ได้หยุดตอนที่น้องหายทีแรก ค่ะ
และมันอยู่ตอนที่เป็นกระแส
คนเราอะถ้าไม่กลัวผิด
ไปกลัวสื่ออย่าไปกลัวสังคม
สังคมถามอะไรคุณต้องตอบนั่นคือคนที่เขาไม่กลัวผิด
สื่อเนี่ยเขาเป็นกระบอกสื่อ
เขาเขาเขาเขาเป็นกระบอกเสียงเขา
ก็คือเป็นขี้ข้าพวกเราเลยแม่แต่สื่อ

ที่ต้องนำเสนอตาม

คือขี้ข้าประชาชนที่ต้องนำเสนอ
เรื่องทุกเรื่องที่สังคมจับตามองและ
แม่ยังคงมั่นใจและก็มีความหวังในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
บางคนไม่ได้ที่ต้องนำเสนอด้านดี
ของคนคนนั้น ผมเนี่ยโดนบ่อย
แม่ยังคงมั่นใจและก็มีความหวังในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
งกับสื่อทำไมผมต้องโดนแบบนี้
สื่อก็ไปที่บ้านผมนะ พอโดนแจ้งที
สื่อต้องไปที่หมอปลากูทำเราทำ
เราก็ต้องเปิดเผยไงแม่ ผมไม่เคยปิด
เพราะผมเชื่อว่าผมทำอะไร
ไม่ผิดกฎหมายไง
คือง่ายๆไอ้พวกกลัวสื่ออะ
คือไอ้พวกทำผิดกฎหมายแม่เชื่อผม

เหมือนอัดอั้นนะคะ อืมแม่น้องชมพู่ก็นั่งฟัง แม่

อย่างเดียวเลยนะแล้วก็มีหัวเราะออกมาบางท่อนบางตอน

แม่ชมพู่นี่ฟังโทรศัพท์บ่อยอยู่เหมือนกันนะตั้งแต่

ก็ขอบคุณแล้วกันนะที่หมอปลาแสดงความเป็นห่วงแม่

หมอปลาอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อแม่บ้าง
แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยหมอปลาก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง

แม่คุยกับหมอปลาแล้วแม่แม่รู้สึกว่า
เขาคงจะเสียใจในสิ่งที่เขาทำนะ

กลัวว่าจะแขวนอย่างเงี้ยเราคุณแม่เป็น
คือถ้าเราจะกังวลมากไปมันก็เป็นทุกข์อะนะ

เยอะค่ะ ก็คือคุณแม่ก็มีความหวัง

เราก็ฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่ตำรวจนะ
แล้วคือเขาให้เราช่วยอะไรเราก็ช่วย

ให้ข้อมูลทุกอย่างหมดแล้ว
แม่เชื่อว่าตำรวจทำเต็มที่ค่ะ

มันมีอยู่กรณีหนึ่งเมื่อวานนี้
ถ้าท่านได้เห็นข่าวที่เรานำเสนอด้วยนะ
ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่เนี่ยมาที่กรุงเทพมาที่ปทศเนี่ยฮะ

มาปทศเนี่ยมาคดีที่ถูกฟ้องเอาไว้เป็นผู้ต้องหาเรื่องของบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนตัดไม้ห่วงห้ามนะฮะ
แล้วลุงพลก็มาที่สภามายื่นเรื่องต่อคณะกรรมธิการเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนบอกว่าถูกสื่อเนี่ยคุกคามสิทธิต่างๆ
แล้วจะเห็นว่ามีปู่มหาหมุณีเมื่อสักครู่นี้บนโพเดียม นี่ไงนี่ไง

หน้ากากมีสีแดงน่ะ มาด้วย

แล้วในปู่มหาหมุณีนี่เขาเพิ่งขึ้นโรงพักเมื่อวันก่อน
ใช่วันนั้นหมอปลาจะแจ้งความคดีที่ไปหมินประมาทเขาผ่านทางสื่อออนไลน์
ใช่ค่ะ แล้วให้ภรรยาไปแทนยืมงงยืมเงินอะไรเขาด้วย

วันนี้หมอปลาก็พูดถึงเรื่องที่ พ่อปู่มหาหมุณีกับลุงพลเนี่ยนะฮะได้มาเจอเจอกัน
หมอปลาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่ศีลเสมอกัน
สามารถพากันไปทำในเรื่องลักษณะเดียวกันได้
แต่ส่วนตัวมองว่าจะนำพาไปสู่ปัญหาที่จะตามมาภายหลัง
เพราะต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่สังคม
สามารถเห็นและรับรู้ได้ ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง
คนสีเสมอกันเขาจับมือกันก็เรื่องปกติ

อีกตัวอยู่คู่ฟ้าดินไงครับ
อย่าไปเตือนคนสองคนนี้เลย
อย่าไปเตือนแต่ถ้าอวยอวยได้แต่เตือนเตือนไม่ได้

เมื่อคนศีลเสมอกันเจอกัน
ฟาร์มมันหรือฟาร์มอะไรก็จะเกิดขึ้นไวนี้
อย่าไปเตือนเตือนไม่ได้
แต่ถ้าอวยอวยได้สำหรับคนสองคนนี้นะครับ

คือเราก็ไม่รู้ไงก่อนหน้านี้เขาก็เคยเจอเจอกันอยู่

ใช่ไหมแต่เรื่องลุงพลกับ

อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขา ใช่ไหม เขาเป็นสิทธิ์ของเขาเขาก็เป็นเพื่อนกันได้
เดี๋ยวจะไปหาว่าไปคุกคามสิทธิอะไรเขา

หมอปลาเมื่อก่อนก็เคยสนิทสนมกับลุงพลไงใช่ไหม
ตรงนี้ยังไงหมอปลาเขามองอย่างนี้นะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกไปตรงเนี้ยจุดที่ลุงพลเขาสร้างพญานาคอยู่อะ
กับบรรดาพักพวกเพื่อนฝูงผู้ร่วมขบวนการอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
แล้วตอนนี้เป็นพื้นที่ห่วงห้ามเจ้าหน้าที่เขาห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วนะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนนี่ภาพล่าสุดวันนี้นะครับ
เมื่อวานที่คุณติไปดูเนี่ยปรากฏโอ้โหตรงพื้นมันแยกหมดเลย

นี่เป็นฐานไม่รู้ว่าเขาบอกเขามีเสาเข็มนี่ตอนนั้นน่ะ

มีต่อไม้ที่ตัดไปอะไม้ห่วงห้ามอะ

นี่ฮะ ก็เลยถามหมอปลาว่าเอ๊ะมันยังไงกัน ต่อ
มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์หลักพื้นดินดินอะไรทั่วไป

หรือไปสร้างพญานาคแบบผิดแบบไหนอะไรยังไง
คือบางคนบอกว่าถ้าบุญไม่ถึงสร้างไม่ได้ใช่ไหม หลักศัยศาสตร์หรือเปล่า เดี๋ยวฟังหมอ
ปลาแล้วกันนะครับ มันไม่ได้เกิดอาเพศหรอกแต่มันจะเกิดทำให้คนหลายคน เอ่อต้องเจอคดีฟาร์มไง นะพ่อปู่ปาริจิตท่านคงจะโกรธนะช่วงนี้ เจอลมเจอฝนเจอกฎหมาย เจอพวกหิวแสงท่านไม่รู้จะเจออะไรมั่งแต่ตอนนี้ที่เจอคือแผ่นดินมันทรุดครับแล้วก็เจอกฎหมายกำลังเล่นงานนะครับ
เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์คือต้องรีบสร้างให้เสร็จ
เพราะเมื่อเสร็จแล้วผลประโยชน์มากมายก็จะมาเกิดขึ้น
เช่นมีการลำไม่ขนาดไม่มีท่อนไม้ก็ยังลำหากันอยู่ได้
แล้วก็มีการขายดอกไม้ทุบเทียนก็บอกแล้วต้องรีบสร้าง
เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองทั้งนั้น
มันไม่ใช่ศัยศาสตร์แต่มันคือวิทยาศาสตร์ของคน
เห็นแก่ตัวคนอยากได้คนไม่คิดทำมาหาแต่อยากได้เงินไงครับ
หลายเรื่องเลยวันนี้หมอปลา
แรงไม่ตกเลยนะคะหมอปลา ครับ
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ลุงพลก็เดินทางไปที่บกปทศถูก
เพื่อเปลี่ยนสัญญาประกันคดีตัดไม้บุกรุกป่าสงวนและสร้างวังพญานาค

เราต้องใช้ได้ได้ภาพนี้มาจากคลิปของยูทูบเบอร์
ที่น่าจะเป็นคนที่ได้รับอนุญาตให้ไลฟ์ถ่ายทอดชีวิตของลุงพล
เพราะว่าที่หน้าบ้านเนี่ยมีป้ายติดเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า

ห้ามถ่ายภาพบันทึกวีดีโอก่อนได้รับอนุญาต
ซึ่งคนนี้น่าจะเป็นหนึ่งคนที่ได้รับอนุญาตแหละ
เพราะลุงพลก็มีการแวะคุยกันอย่างสนิทสนมเป็นกันเองนะคะ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีสื่อช่องหนึ่งมาจอดรถที่หน้าบ้าน
คิดว่าน่าจะมาตรวจสอบเรื่องขยะที่ห้วยบุง
ตามที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้นะคะ
เมื่อวานคุณติเขาไปเจอห้วยบุงข้างพญานาค
คนเอาขยะมาทิ้งเต็มเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
ตรงซ้ายมือเนี่ยตรงกล้องแพนไปเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวหาภาพอันนี้ นี่นี่กองนี้กองนี้
มันเป็นลำทานลำคลองสาธารณะนะฮะ

เนี่ยค่ะแล้วก็ขยะเต็มไปหมดเลยอ่า
ทีนี้ลุงพลก็เห็นแล้วล่ะว่ามีรถสื่อมา
เมื่อวานเพิ่งไปฟ้องไปร้องเรียนนะว่าถูกสื่อคุกคามใช่ไหม
เห็นมีรถสื่อมาจอดหน้าบ้านก็เลยให้ยูทูบเบอร์ไปถามเลยว่า
มาทำอะไรมีอะไรหรือเปล่า อืม เขาบอกว่าผมกลัวสื่อไหมเขาก็ไม่ต้องกลัวไปส่องเขาเลย ถ้าไป อืมงั้นอยู่ดอก
เลยไปส่องมาทำอะไรครับ เข้าไปเลยไม่ต้องไปกลัวเขาหรอก เขาไม่กล้าแจ้งจับหรอกนะไปดูเลยว่าเขามาเขามาถ่ายอะไรนะเดี๋ยวไปถ่ายเลยไปถ่ายเลยนะไป มึงเชื่อว่าเขาอยากจะลงลงไปดูข่าวต่อเนื่องนั่นแหละ มาอีกแล้วนะครับ ตามรอยขยะครับ ตามรอยขยะ เมื่อเช้ามาทัน ขยงขยะอะไรนั่นแหละ ถ้าสื่อมีสมองสักนิดนะ

สิ่งที่เขาเห็นมันใช่ขยะหรือเปล่า

มันเป็นโฟมที่เราทำบายสีตอนนั้นอะใช่ป่ะ

ร้อนเห็นอะไรมันก็กัดนู่นกัดนี่ไประวังนะหมาบ้านะ ร้อนนะครับ ก็คือว่า ยิ่ง ถือฝนน้ำ ต้องแจ้งสื่อด้วยเพราะเวลาสื่อมาให้ระวังให้หมาบ้าด้วยนะเพราะช่วงนี้หน้าร้อนหมาบ้ามันเยอะ

อืมอันนี้คือคือสิ่งที่เราได้ฟังจากในช่องยูทูป
ที่เขากำลังถ่ายทอดสดตามติดชีวิตลุงพลอยู่นะ

ขยะเนี่ยนะ ขยะนี่คือสิ่งที่ทิ้งไปเพราะไม่ใช้แล้ว เศษสิ่งของที่ไม่ต้องการ หมายถึงอะไรบ้าง อืม

เป็นพวกโฟมใบสีแล้วปลิวไป แล้วหมามันก็มาคุ้ยมาเขีย
เอาไปกัด ก็เลยอยากรู้แค่ว่าแล้วไม่มีใครเก็บเหรอคะ มัน
คือถ้าถ้าถูกกัดแล้วเอาไปทิ้งไว้แบบนั้นมันก็เป็นขยะไหมอะ เอ๊ะหรือว่าหรือว่าเราเป็นสื่อไม่มีสมองที่ลุงพลบอก
ไม่รู้ว่าหมายถึงใคร ก็คือถ้าโดยหลักการทั่วไปก็ คุณก็ไปบอกใช่ไหม
ก็อธิบายว่าอ๋ออย่างนี้ไม่ใช่หรอกมันเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวกำลังจะเก็บอะไรก็ว่ากันไป อ่า
เพราะจริงเราก็เห็นเราก็เห็นว่ามันถูกทิ้งอยู่ หลายวันแล้วนะเมื่อวานนำเสนอไปยังอยู่วันนี้ก็ยังอยู่นะ
ถูกไหมก็โอเคไม่เป็นไรมันยังเป็นโฟมอยู่ก็คิดว่าอีกสักพักก็คงจะมีคนมาเก็บละมั้งคะ
ก็ต้องถามว่าบายสีกับโฟมต่างมันมาจากไหนไง
เมื่อกี้ลุงพลบอกแล้วไงว่ามันคือใบสีที่เราทำกันใช่ไหมมันเป็นโฟมแล้วลมมันพัดปลิวไปตกตรงนั้นแล้วหมาก็คาบไปกัดมันไม่ใช่ขยะ
อย่างนี้ใครต้องรับผิดชอบหมาเหรอต้องให้หมารับผิดชอบใช่ไหม

หมาออกไปกัดเอออาจจะต้องใครเป็นเจ้าของหมาไหมคะ

ก็จริงถ้าหมาเก็บเองไม่ได้เราเห็นเราก็ช่วยกันเก็บแล้วกันอะเนาะ

ท่านผู้ชมครับ ห้วยบุงเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
เนี่ยค่ะแต่ว่าตอนนี้น่ามันน่าจะเป็นน้ำแรงหรือเปล่าเพราะว่า

อาจจะมีฝนตกลงมาบ้างหรือว่าตรงนี้นี่เนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
ว่าตอนนี้ ไม่รู้ใครมาเก็บไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องพื้นที่ต่างเนี่ยที่ถูกตรวจสอบอยู่ณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนนี้เนี่ย เราไปถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ที่ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเราเกี่ยวกับเรื่องการไปต่อเติมสร้างหลังคาคลุมพระพุทธชินราช
แล้วก็นำพระพรมมาตั้งประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ลานพญานาคที่เจ้าหน้าที่เอาป้ายใหญ่ๆเบอร์เลอร์เลยมาปักเอาไว้
ห้ามเข้าไปใช้พื้นที่อีกค่ะเพราะเป็นพื้นที่ทางคดีแล้วที่มีคนมาบุกรุกนะฮะ
มาก่อสร้างมาตัดไม้นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูนะครับ
การก่อสร้างด้วยการขุดเจาะหรือว่าลงเสาต่างเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ซึ่งป่าไม้ได้ตรวจยึดเอาไว้แล้วห้ามมีการก่อสร้างเพิ่มเติมเคลื่อนย้ายสิ่งของต่าง
เอาวัตถุเข้ามาในพื้นที่เนี่ย จะมีการขออนุญาตหรือยัง
เพราะถ้าจะทำอะไรเนี่ยต้องขออนุญาต ซึ่งพระพรหมตรงนี้ไม่รู้ว่าใครเอาเข้ามาไว้ในพื้นที่
ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่คือพื้นที่ตรวจยึดนะครับ
เพราะในวันที่ลงพื้นที่ไม่เห็นว่ามีพระพรมตั้งอยู่นะครับ
ส่วนพระพุทธชินราชนะครับอยู่ระหว่างการรอหนังสืออนุมัติ
จากผู้ว่าให้เคลื่อนย้ายไปถวายที่วัดกกอก
เดี๋ยวป่าไม้บอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบว่าใครมาทำอะไรเพิ่มเติมตรงเนี้ย ค่ะ
คุณขออนุญาตหรือยัง นะสิ่งต่างๆเคลื่อนย้ายมาต่อเติมอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ เออ
ทั้งที่เขามีป้ายติดเอาไว้แล้วว่าเป็นพื้นที่ตรวจยึดห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยว